คุณผู้ชมครับวันนี้เป็นวันวิสาขบูชานะครับ
แต่ว่าจากมติของมหาเทรสมาคมที่งดการจัดกิจกรรมเวียนเทียน
เพื่อไม่ให้ประชาชนนั้นไปรวมกลุ่มกันป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบ
แต่วันนี้ก็มีบางส่วนเดินทางไปทำบุญที่วัด
ท่ามกลางมาตรการที่ต้องรักษาระยะห่างกันนะครับ
แต่ว่าปีนี้เป็นปีแรกครับที่ชาวพุทธส่วนใหญ่เขามีการเวียนเทียนกันผ่านทางออนไลน์
แล้วก็มีการประกอบกิจต่างที่มันเปลี่ยนแปลงไปด้วยจากภาวะการระบาดของโควิด สิบเก้า

สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังคปรินายก
เสด็จลงพระอุโบสถวัดราชบพิตรสถิตมหาศรีมารามราชวรวิหาร
นำคณะสงฆ์สวดมนต์ถวายเป็นพุทธบูชา

ซึ่งวัดราชบพิตรสถิตมหาศรีมารามราชวรวิหาร
จัดกิจกรรมวันวิสาขบูชาเป็นการภายใน
พระสงฆ์แสดงพระธรรมเทศนาสิบสามกันตลอดทั้งคืน
จนถึงเวลาหกนาฬิกาวันรุ่งขึ้น
เนื่องจากปีนี้เป็นปีแรกของวันวิสาขบูชา
ที่วัดต่างต้องงดกิจกรรมเวียนเทียน

แต่เปิดให้พุทธศาสนิกชนได้ร่วมรักษาศีล
สมาธิฟังเทศและเวียนเทียนอยู่ที่บ้านแทน
ผ่านทางเพจของวัดต่างที่ถ่ายทอดสดให้ได้รับชม
ปรับเปลี่ยนวิถีพุทธแนวใหม่ช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า

ร่วมฟังธรรมเทศนาอยู่ที่บ้านผ่านทางไลฟ์สด

คนที่เข้ามาชมไลฟ์สดพร้อมใจกันพิมพ์คำว่าสาธุ
แต่ก็พบว่าพุทธศาสนิกชนบางส่วน

แม้จะจัดไลฟ์สดผ่านทางเพจแล้ว
ซึ่งแต่ละวัดก็มีมาตรการป้องกันการแพร่เชื้อโควิด สิบเก้า
อย่างวัดบวรนิเวศวิหารตั้งจุดคัดกรองวัดอุณหภูมิ
ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์สวมหน้ากากอนามัย

ปีนี้เป็นปีแรกที่ทางวัดบวรจัดไลฟ์สดผ่านเพจวัด

ซึ่งจะมีเฉพาะพระสงฆ์ที่ปฏิบัติศาสนกิจ

ตั้งแต่คืนนี้ไปจนถึงหกนาฬิกา

เราสามารถที่จะดูการถ่ายทอด
แล้วก็น้อมจิตน้อมใจสวดมนต์ตามพระไป
หรือทำจิตให้สงบทำใจให้เป็นสมาธิ
นะครับแล้วก็ระหว่างที่พระสวดมนต์ไป

ระลึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะครับ

ตมารับรองว่าบุญกุศลไม่หายไปแม้
แต่นี้ถ้าจิตเราเราตั้งมั่นยึดในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้ว
นะครับอานิสงส์เหมือนกัน
ส่วนบรรยากาศทำบุญที่วัดเสมียนารี
ก็มีพุทธศาสนิกชนเดินทางมาทำบุญที่วัด
โดยทางวัดได้ตั้งจุดวัดไข้ก่อนเข้าทำบุญ
มีฉากใสกั้นระหว่างพระสงฆ์กับญาติโยม
และแม้ว่าทางวัดจะไม่มีการจัดกิจกรรมทางศาสนาใด
มีเพียงพระสงฆ์ที่เวียนเทียนรอบพระอุโบสถ
แต่ก็พบว่ามีประชาชนถือทูบเทียนดอกไม้เวียนเทียนกันเอง
โดยที่ไม่มีพระสงฆ์นำเวียนเทียน

ก็ทราบอยู่แล้วแล้วว่าทางวัดเขาไม่จัดไม่จัดงาน
แล้วก็ทางรัฐบาลก็งดการจัดงานใช่ไหมครับ
แต่ว่าเราก็ถือโอกาสนี้ก็เห็นว่าไม่มีคน

พ่อแม่ลูกก็วนกันแป๊บเดียวครับ

แล้วก็ หยอดตู้บริจาคอะไรอย่างนี้อยู่แล้วค่ะ
เป็นสิ่งหนึ่งที่แบบว่ายึดเหนียวจิตใจอะค่ะ
ในช่วงนี้สภาวะแบบโควิดเนี่ย ก็เป็นที่พึ่งได้
ก่อนหน้านี้มหาเถระสมาคมมีมติห้ามทุกวัด
จัดกิจกรรมทุกประเภทที่ทำให้ประชาชนมารวมตัวกัน
ยกเว้นการจัดกิจกรรมตามกิจของสงฆ์
แต่หากมีประชาชนเข้าไปเวียนเทียน

และขอให้ปฏิบัติตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุข

ซึ่งทุกวัดถือปฏิบัติเป็นอย่างดี
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน